ผู้ชายคนนึงครึ้มอกครึ้มใจไปนั่งดื่ม

ปัดป้องเท่านั้นแหละค่ะ

ผู้หญิงที่เขาทำงานอยู่ที่ร้านก็พยายามจะดึงห้าม
แต่จะสู้แรงผู้ชายสี่คนยังไงไหวอะคะ
โอ้โหเขาสลบไปเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบเอ็ด มีนาคมประมาณสัก สี่ถึงห้า ทุ่มค่ะ
ผู้บาดเจ็บชื่อว่านายนารินอินพิบาลอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
คลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์โดยภรรยาของนายนารินบอกว่า
ใครรู้จักผู้ชายเสื้อส้มในคลิปแล้วก็พักพวกเนี่ย

คือนายนารินเนี่ยไปนั่งดื่มเหล้าหน้าเคาน์เตอร์คนเดียว
ที่หมู่บ้านดอนแก้วในตำบลดอนแก้ว
ซึ่งจริงมีวัยรุ่นสี่คนนั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งแล้ว
ตัวหัวโจกเลยก็คือคนที่ใส่เสื้อสีส้มอะค่ะใส่เสื้อสีโค้
เขาบอกว่าเป็นเสื้อสีส้มมีโลโก้ฟาร์มพึ่งแห่งหนึ่งในตำบลขัวมุง
ส่วนอีกคนนึงใส่เสื้อยืดสีดำลักษณะดูมึนเมา
แล้วก็เหมือนกับมาทำท่าทางแสดงอาการหึงหวงเจ้าของร้านกับสาวเสิร์ฟ
เข้ามาวอแวร์นายนารินตอนแรกสุดวัยรุ่นเสื้อส้ม
หยิบส้มให้นายนารินกินค่ะเออนายนารินบอกเดี๋ยวหยิบกินเองคือก็ไม่รู้จักกัน
ก็มีน้ำใจก็เข้าใจแต่แบบเออเดี๋ยวหยิบกินเองก็ไม่ได้อยากกินส้มอะ

ไม่จบค่ะวัยรุ่นอีกคนนึงค่ะเดินเข้ามาแล้วก็เนี่ยเหมือนจังหวะเมื่อสักครู่นะคุณผู้ชม
ตอนต้นอะอันนี้เรากรอไปได้ไหมให้ดูตอนจังหวะตอนแรกเลยที่มีวัยรุ่นเสื้อส้มอะจับเอามือสองข้าง
จับหน้านายนารินตรงแก้มสองข้างแล้วดึงเข้ามาเหมือนนี่ นี่จังหวะนี้อะดูนะ เหมือนจะ เออเฮ้ยเขาก็เหมือนกับว่าทำอะไรอะ เออเขาก็เลยเหมือนปัดแบบลักษณะเหมือนตบหัวเหมือนกันนะคือ ปัดออกไปอะเขาก็คงจะตกใจเท่านั้นแหละเหตุการณ์ก็เป็นอย่างในคลิปนะคะทีนี้กู้ชีพกู้ภัยกับตำรวจป้อมยามดอยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้ว นี่ จะทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้วเนี่ยก็นำร่างนายนายนารินที่ฟื้นจากสลบแล้วอะ
ส่งกลับบ้านพักวันรุ่งขึ้นนายนารินเลยมาขอกล้องวงจรปิดไปเป็นหลักฐานแจ้งความ
นายนารินเปิดใจกับทีมข่าวนะคะว่าเขาไม่รู้จักวัยรุ่นแก๊งนี้เลยนะ
เพราะเขาไปนั่งดื่มอยู่คนเดียวอะแล้วอยู่อยู่ก็โดนหาเรื่องโดนวัวแวร์อะ
เอาจริงคุณเขาเป็นผู้ชายเขามีภรรยา
อยู่ผู้ชายที่ไหนไม่รู้เดินมาจับหน้าแล้วจูบอะ

ก็ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพสารพีเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้เราลงพื้นที่ร้านคาราโอเกะร้านนี้ค่ะ
เจอนางสาวประพากิ่งสุวรรณเจ้าของร้าน

เธอบอกว่าคือลักษณะมันเหมือนกับว่า

แล้วก็หึงหวงสาวเสิร์ฟอะไรอย่างนี้
แล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ก็ตะโกนถามขึ้นมาว่า
ไหนแฟนของคนนี้คือใคร
แต่ก็เดินมาหาเรื่องนายนารินเฉยเลย

คือมาตอนหัวค่ำแล้วช่วงนึงแล้วก็กลับออกไป
แล้วก็เนี่ยประมาณสักสามสี่ทุ่มก็แวะมานั่งดื่ม

อะลองฟังเสียงเจ้าของร้านเล่าหน่อยค่ะ
เขารุมนี่คือรุมจนจนหมดสติเลยใช่ไหม

ก็สักพักนึงอะ

ก็วิ่งวิ่งมาดึงพ่อออกก่อนเลยที่แรก
จังหวะนั้นเห็นมีสามคนมีคนที่ล็อกคอกดตัว
เสื้อสีแดงนี่ยืนกดเขาไว้
แล้วก็อีกสองคนก็ตีตีตีเขา

กำลังตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมา
ดำเนินคดีอยู่นะคะแต่เอาจริงนะ
เท่าที่ดูจากคลิปกล้องวงจรปิด

เดี๋ยวต้องรอดูอายุถ้าจับได้ต้องรอดูอายุ
ถ้าเกินเลขเกินสิบกว่าเกินสิบเก้าขึ้นไปอะ